ที่ศรีราชานะคะมีชาวบ้านเขาไปแจ้งตำรวจค่ะว่าไปพบศพผู้หญิงคนหนึ่งนะคะสภาพศพเนี่ยลักษณะถูกแทงพรุนไปทั้งร่างเลยนะคะแล้วถูกทิ้งไว้ที่ป่าแห่งหนึ่งนะคะอยู่ข้างๆอ่างเก็บน้ำบางพระ
จุดนั้นถ้าใครเคยไปมันจะเป็นป่านะคะแม้ว่ามันจะลักษณะมันจะคือมันเขียวมากมันป่ามากนะคะตอนกลางคืนมันก็มืดมากเช่นเดียวกันเนี่ยนะคะหลังจากสืบทราบไปทราบมาเนี่ยนะคะผู้ก่อเหตุเป็นอดีตแฟนค่ะเพราะเขาไปทราบมาว่าผู้หญิงเนี่ยกำลังจะมีแฟนใหม่และลักษณะเริ่มคบกันแล้วเขาก็เลยเกิดความโมโหก่อเหตุแทงจนตายเนี่ยนะคะตำรวจสภ.ศรีราชาจังหวัดชลบุรีค่ะหลังจากรับแจ้งเหตุมีคนไปพบศพถูก

เอาเสื้อผ้ามาด้วยรถจักรยานยนต์ที่ก่อเหตุก็ขี่มาด้วยมามอบตัวกับตำรวจรับสารภาพว่าก่อเหตุจริงและพาเจ้าหน้าที่ไปชี้จุดเกิดเหตุด้วย
นายสันติภาพให้การแบบนี้นะคะบอกว่าเขาเนี่ยเคยเป็นแฟนกับผู้ตายผู้ตายมีลูกติดหนึ่งคนเป็นลูกชายอายุสองขวบก่อนเกิดเหตุคือเขาเลิกรากันไปแล้วนะคะแยกกันอยู่พักนึงแล้วแต่เกิดมีปากเสียงกันเพราะกลับมาเจอกันอีกครั้งจะเคลียร์เรื่องห้องเช่าอะไรต่างๆเนี่ยนะคะแต่ทีนี้ช่วงเวลานั้นเนี่ยนะคะเขาก็เริ่มตังหงิดตังหงิดแล้วว่า อดีตแฟ
จอดรถเลยข้างทางทะเลาะกันเลยค่ะทีนี้
ไม่จริงเขาบอกว่าเขาอยากจะเลิกราด้วยดีนะครับ
แต่ทีนี้ไอ้เสียงผู้ชายที่คุยกับเนี่ยภรรยาของเขาเนี่ย
มันแทงใจเขาจริงจนเขาขาดสติแล้วก็ทนไม่ได้

ใช่ค่ะจัดการด้วยการจ้วงแทงเขาบอกไม่ยั้งเลยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นลำคอศีรษะใบหน้าเห็นอดีตแฟนแน่นิ่งไปค่ะ
แล้วเขาบอกว่าช่วงที่ก่อเหตุมือขวาแทงมือซ้ายอุ้มลูกชายสองขวบของแฟนอยู่ด้วยนะคะ
หลังจากนั้นค่ะอุ้มลูกชายสองขวบเนี่ยหลบหนีไป

จะเลิกกันแล้วครับ ผมบอกว่าต่างคนต่างอยู่ครับ
แล้วทีนี้ เด็กเขาโทรมาบอกว่า หนูอยู่ไหนเดี๋ยวพี่ไปรับ
แค่นั้นแหละครับผมก็หลังจากนั้นไปผมก็หน้ามืดตามัวแล้วครับก็เลย
ผมก็เลยบอกว่าจะไปไหนเดี๋ยวพี่ไปส่งนะอยู่ด้วยกันไม่ได้แล้ว
ต่างคนต่างอยู่จบกันด้วยดีครับผม
คือเป็นแค่สายโทรศัพท์ที่เข้ามาทำให้เราโมโหใช่ไหมครับ
ใช่ครับ สาเหตุที่เลิก มันหลายมันหลายเรื่องหลายรอบแล้วครับ ผมให้โอกาสเขาเยอะแล้วครับ สองสาม
รอบแต่ครั้งนี้เกินไปครับ แล้วเราใช้มีดเอามีดมาจากไหน
อยู่ที่รถแหละครับ ปกติไปทำงานก็จะกินมะม่วงมะม่วงก็ห้อยติดตลอด
นี่แหละฮะคือตัวฝ่ายชายเขาบอกเขารู้ตัวมาตลอดนะครับ
ว่าอยู่กับฝ่ายหญิงไม่ได้แล้วพยายามที่จะเลิกกันด้วยดีนะครับ
ก่อนหน้านั้นก็เคยแยกทางกันอยู่แล้วสักพักหนึ่งนะครับ
พยายามจะให้ฝ่ายหญิงกลับไปอยู่กับครอบครัวที่บ้านของฝ่ายหญิง
ทีนี้เป็นจังหวะที่กำลังจะไปส่งฝ่ายหญิงให้กลับไปอยู่ที่บ้านของฝ่ายหญิง
อายุทยา เพื่อที่จะเลิกกันด้วยดีแต่ดันมาได้ยินว่ามีผู้ชายโทรศัพท์เข้ามาหา
ตรงนี้แหละมันแทงใจเขา เขาก็เลยทนไม่ได้จริงๆ

ค่ะเอาเบื้องต้นนะคะตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
ส่งดำเนินคดีนะคะส่วนวันนี้ นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพค่ะ